คุณผู้ชมฮะมาอีกเหตุหนึ่งโอ้โหเป็นเหตุสะเทือนขวัญเหมือนกันครับ
ลูกชายเสพยาและโดนพ่อแจ้งจับหลายครั้ง
ลูกชายคนนี้แค้นฝังใจออกมาจากคุกได้
เขาสาบานกับตัวเองเลยว่าเขาจะฆ่าพ่อให้ตายคุณ

เชื่อไหมเขาเตรียมการนะขอขมาบอกพ่อไว้ก่อน

เตรียมไม้เอามาทำอะไรเอามาทำโลง

เอาก้อนอิดมาทุบหน้าผากพ่อจนตาย
แล้วกลัวว่าพ่อจะไม่ตายก็ใช้ผ้าขาวม้ารัดคอพ่ออีกรอบหนึ่ง
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้โหดร้ายมากนะฮะ
พนักงานสอบสวนสพน้ำสมอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี
รับแจ้งเหตุครับว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ท้ายหมู่บ้าน
ในสวนยางพาราหมู่สองบ้านหยวกน้อยที่ตำบลบ้านหยวกนะฮะ
ที่อุดรธานีตำรวจลงพื้นที่ครับ
ก็พบว่าสวนยางแห่งนี้ห่างจากหมู่บ้านไป ห้าร้อย เมตร
พบศพของนายสมใจวาดวงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้ว
สภาพศพนอนหงายจมกองเลือดครับ
เสื้อลายแขนสั้นนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำตาล
ใส่รองเท้าแตะใกล้กันนะคุณนะ

ก้อนปูนขนาดเท่ากับลูกบอลลูกย่อมเลยตกอยู่หนึ่งก้อน
ขนาดก้อนปูนก็ความกว้างประมาณสักยี่สิบเซนติเมตร
ยาวประมาณสักยี่สิบห้าเซนแล้วก็หนาประมาณสิบสองเซนนะครับ
แล้วก็ยังพบถังขาวถังพลาสติกครับ
ใส่ปลามีผ้าขาวม้าคลุมศีรษะเอาไว้
พอเอาผ้าขาวม้าออกเท่านั้นแหละฮะเจ้าหน้าที่ก็ตกใจฮะ
เพราะว่าที่ศีรษะมีบาดแผลชะกันคล้ายถูกของแข็งทุบ

กระโหลกศีรษะแตกคุณ

ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือลูกชายแท้ของผู้ตาย
คือนายปัญญาวาดวงอายุสามสิบปี

ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสองกิโลเมตร
ถามว่าเจ้าหน้าที่ตามทันไหมตามจับตัวได้ทันนะตามจับตัวได้ฮะคุมตัวมาที่
คุณผู้ชมฮะสิ่งที่เขาให้การเนี่ยอย่างที่บอกไปหน้าแบบโอ้โหเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญจริง

บอกว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุใช้ก้อนหินทุบบริเวณหน้าผากของพ่อจริง

ก็เลยใช้ผ้าขาวม้าที่พ่อเอามัดติดตัวไว้

ส่วนสาเหตุที่ลงมือเพราะโกรธพ่อที่เคยแจ้งตำรวจมาจับผมหลายครั้ง
นายปัญญาได้ทำท่าทางประกอบตอนที่ทำร้ายพ่อให้ตำรวจดูด้วยนะคุณนะ

ทั้งทุบนะฮะทั้งเอาผ้ารัดเนี่ยนะครับ ทำท่าทางประกอบแบบนี้
โดยก่อนเกิดเหตุในช่วงเช้านายปัญญานำเอาใบไม้และเทียน
ไปวางไว้ที่เตียงนอนของพ่อ ไปทำพิธีขอขมา
ขอขมาไม่ให้จองเวรจองกรรมต่อกันในชาตินี้และชาติหน้า
และบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะขอฆ่าพ่อแล้วนะ

พร้อมกับเก็บไม้เนี่ยมาทำโลงศพโดยบอกว่าจะเตรียมใส่ศพของพ่อเนี่ยแหละครับ
เบื้องต้นตำรวจตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติด
ส่งตัวไปรักษาอาการป่วยจิตเวทแทนนะฮะ
พ่อครับผม แต่พ่อเนี่ยบอกแต่คนมาจับผมอะจับผมทำ
ไมท่านนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าจับผมไปทำไมผมไม่ได้กวนใครไม่ขัดแย้งใครนะครับ โอ้โหรักพ่อนะแต่มันแค้น
มันไม่ใช่ความรักหรอกเนอะรักพ่อแล้วทำขนาดนี้กับพ่อมัน
ครับคือเตรียมการเลยคุณ

ขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมโลงเตรียมอะไรไว้เลยนะฮะ
แล้วก็ฆ่าพ่อนะฮะคุณติฮะ

พาไปดูห้องนอนของนายสมใจผู้ตายนะครับ
พบว่าที่บริเวณกำแพงห้องนอนมีข้อความที่ลูกชายเขียนไว้คุณ

แล้วบางข้อความเนี่ยโอ้โหเขียนแต่ว่าจับใจความไม่ได้ฮะ

นะฮะแล้วก็บนหัวเตียงนอนของผู้ตายนะ
มีเทียนตั้งไว้สองเล่มดอกไม้สองกรัม

เป็นของที่นายปัญญาผู้ก่อเหตุนะลูกชายเนี่ย
นำมาทำพิธีขอขมาอย่างที่รับสาภาพกับตำรวจ
ขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะฆ่าพ่อตรงนี้นะฮะ

บอกว่าน้องชายติดยาเสพติดตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้ว
ทำให้น้องป่วยจิตเวทเคยนำตัวส่งรักษาแล้ว

ที่ผ่านมานายปัญญาเคยวางแผนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ
บอกว่าจะตามฆ่าคนในครอบครัวทีละคนทีละคน
มีนายเตียงเป็นลุงก่อนเลยนายสมใจเป็นพ่อ
จ่อคิวด้วยลูกสาวของนายปัญญาสองคนอยู่มหนึ่งและมสองคุณ
จะฆ่าหมดเลยฮะแล้วก็จะฆ่าพี่ชายเนี่ยฮะ

ก่อนหน้านี้นะครับผู้เป็นพ่อคือนายสมใจนะครับ
ไปยืมเงินผมเป็นค่าน้ำมัน
ให้ไปรับลูกชายคนนี้กลับจากโรงพยาบาลที่รักษาจิตเวทอยู่
พ่อนี่ก็เป็นห่วงนะแต่พอลูกชายคนนี้ออกมาไม่นานเนี่ย
ลูกชายคนนี้ก็ก่อเหตุเผาบ้านครับ
พ่อต้องไปขออาศัยญาติอยู่ด้วยคืออยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
ก็ไม่คิดว่าน้องจะป่วยหนักถึงขั้นฆ่าพ่อตัวเองได้ลงคอนะครับ
หลังจากนี้ก็ต้องให้ตำรวจดำเนินคดีน้องชายให้ถึงที่สุดแหละฮะ
อารวาสอยู่จิตเวชมันก็ยังมันก็บอกไอ้หมอที่จิตเวชนะครับว่าไอ้
ถ้าออกมาก็คือจะมาฆ่าจะมาฆ่าพ่อ
ก็คือมันอาฆาตแค้นมันมันวางแผนมาหลายปีแล้วแหละ

ติดสารเสพติดทั้งกัญชาทั้งยาบ้าครับผม

นานแล้วครับตั้งแต่สมัยเรียน

โอ้โหนี่แหละฮะติดยาเป็นเหตุนะครับ

เคยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มลูกชายจริง
เพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดตลอดนะครับ
และตำรวจเคยจับกลุ่มตัวไปแล้ว
หลังจากที่พ้นโทษออกมาก็มาก่อเหตุนะฮะ
เมืองต้นก็แจ้งข้อหาฆ่าบุพการี
แล้วก็ไม่มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพแล้วฮะ
เนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นผู้ป่วยจิตเวทด้วยนะครับ
โอ้โหแล้วแบบนี้จะโอ้โหยังไงคะ

หรือถ้าเกิดแล้วจะมาก่อเหตุอะไรอีกหรือเปล่า
เพราะว่าขู่ฆ่าคนในบ้านไว้หมดแล้วนะ
ฆ่าทุกคนแล้วฆ่าพ่อไปแล้วตามที่พูดนะคะ